มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะผู้ชายคนนี้เขาชอบโชว์
ทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้แล้วก็ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ด้วย
นี่เรียกว่าชอบโชว์เหรอโชว์ในทางไม่ดีเลยนะ
ใช่ค่ะคราวนี้เขาเข้าไปในร้านเกมค่ะที่ทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรังเนี่ยแหละ
แล้วเขาเข้าไปนะเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมเขาไปทำอะไร

ตรงมุมนี้น้องนั่งเป็นแผงเล่นเกมกันอยู่

แล้วปรากฏว่าพอไปถึงเขาก็ไปคุยกับเด็กบางคน
บางคนก็รูปหัวดีนะแต่บางคนเป็นยังไง

อุ้ยสวยอะ นี่

ดูแล้วไหม ครับครับ

ผมเลิกเรียนแล้วก็มาเล่นเกมของผมเฉยแบบนี้

เป็นคลิปที่ผู้ก่อเหตุก็ถ่ายเองเหมือนกัน
ไปทำร้ายร่างกายชายเร่ร่อนจนเลือดตกยางออกเลยคุณ
เลือดไหลออกมาที่ตาแล้วยังบังคับให้เขายิ้มอีกอะค่ะ

โอ้ยคนถ่ายนี่เข้าขั้นโรคจิตมากนะคุณนะ
ไปทำร้ายเขาจนตายตาแตกเนี่ยนะฮะ

แล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้นะผู้ชายเสื้อน้ำเงินคือโดนทำร้ายเมื่อวันที่สิบสี่เดือนเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีคนส่งคลิปนี้มาให้แฟนเราดูหมายถึงคนที่เขาได้รับคลิปนี้นะ
เขาก็บอกว่าแฟนเราน่ะเป็นพี่ชายของผู้ก่อ เหตุ ใช่ครับเพื่อน
คือผู้ก่อเหตุคนนี้ค่ะเขาเสพยาแล้วเขาก็กินยาโซแลมอัมปราโซแลม
ชอบโชว์ทำร้ายคนอื่นแล้วก็ถ่ายคลิปแบบนี้
ใช่แล้วก็โชว์ทำร้ายคนอื่นคนที่ไม่มีทางสู้ด้วย

ใช่แล้วถามว่าทุกวันนี้โดนตำรวจจับยัง
ยังค่ะยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าโรงเรียนวัดควรวิเศษเลย

เหตุการณ์นี้ก็ตัวพี่ชายของผู้ก่อเหตุบอกว่าเดี๋ยวรอนะ
คงมีคนแจ้งความให้ตำรวจควบคุมตัวน้องชาย